สวัสดีครับ

กับแฟนผมเลยถามว่า

เขาก็เลยจอดรถตั้งขาตั้ง
แล้วอีกคันหนึ่งก็ขี่มาประกบผม
เขาก็ลงมาใส่ผม

และข้างหลังก็หยิบมีดหัวตัดยาวประมาณ
แขนหนึ่ง ประมาณสองสามเล่ม
ไล่ฟันผม อีกสิบกว่าคน

พอผมไม่ไหวแล้วผมล้มลงเสร็จเขาก็ลุมฟันกระหน่ำฟันเลยครับ
ผมไม่ได้ความเป็นธรรมอะครับ ผมถูกเอาเปรียบอะครับ
ว่าผมเป็นคนโดนกระทำครับ
คดีก็ไม่คืบหน้าเขาให้ผมห้าหมื่นแต่เขาจะผ่อนให้เดือนละหมื่น
แต่ผม มือผมต้องใช้ตลอดชีวิต ผมเป็นหัวหน้าครอบครัวแม่ผมตาบอดข้างหนึ่ง
เมียผมก็เป็นอย่างนี้บ้านผมก็เป็นอย่างนี้ ผมเป็นเสาหลักของบ้าน
แค่ห้าหมื่นผ่อนให้เดือนละหมื่น

แล้วก็มีการไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ในวันถัดมานะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นไม่ใช่ที่เปลี่ยวนะคะ
เท่าที่ดูจากที่นักข่าวลงไปในพื้นที่
แล้วก็รวมถึงทาง คนที่เผชิญเหตุเนี่ย
คนที่ถูกกระทำเนี่ยนะคะก็บอกว่าก็มีคนเห็น
ก็มีคนเยอะไม่ใช่ที่เปลี่ยวนะคะ
แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็น
ถนนในซอยจรรย์สนิทวงสิบสามนะคะ

แล้วก็เดี๋ยวเราจะเล่าในรายการด้วย
แต่ตั้งแต่อ่านเนื้อข่าวมาคือนึกไม่ออกเลยว่า

ถ้าไม่ได้มีเหตุหมางใจอะไรกันมาก่อน
เพราะว่าเจ้าตัวเองก็บอกว่าไม่มีไม่มีอะไรกันมาก่อนจริงนะคะ
ที่สำคัญคือไม่คุ้นหน้ากันด้วยค่ะคุณผู้ชม

ถ้าจะมีการขอไกล่เกลี่ยแล้วตัวเลขที่เสนอให้คือ ห้าหมื่น
โดยมีการผ่อนให้เดือนละหนึ่งหมื่นเนี่ยนะคะ

แล้วก็ที่ที่ผู้บาดเจ็บกังขาก็คือว่า
ตกลงทำไมไม่เห็นตำรวจเรียกผมเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะคุยทั้งหมดนี้ในรายการของเรานะคะ
คนแรกก็คือคุณบอลทงแก้วแล้วก็ภรรยาอยู่ในเหตุการณ์

คุณวรีรัฐศรีลารัฐ
แล้วก็อีกหนึ่งคนเราให้มานั่งฟังให้เราหน่อยว่า

ถ้าเขาเสนอมาแบบนี้แล้วคดีอาจจะจบได้ง่ายหรือเปล่านะคะ
ทนายเจมส์ค่ะทนายนิติธรแก้วโตสวัสดีทั้งสามท่าน

ตอนนี้ไม่ต้องถามหรอกว่าเจ็บไหมพี่ใช่ไหม
แต่ว่าที่แรงที่สุดเป็นตรงนี้ตรงคางหรือว่าเป็นตรงแขนเขาคุณบอล

เรียนอย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคุณบอล
คือตอนแรกก็เอ๊ะคนที่จะทะเลาะกันแบบไหน
รุนแรงแค่ไหนถึงแบบลุมแล้วแบบแผลเยอะขนาดนี้นะคะ
แต่ทีนี้แวบแรกตอนเราเจอกันก่อนเข้ารายการแซว
ก็แซวกันต่อหน้าทนายเจมส์นี่แหละว่าเอ๊เราไปทำหน้าท่าทางกวนเขาหรือเปล่าคุณบอลนะตอนนั้น
ลองเล่าเหตุการณ์วันพุธที่แล้วให้ฟังหน่อยค่ะ
คือว่าผมขี่รถออกมาจากบ้าน ในซอยจรัญสิบสาม อ่า
ผมจะมาซื้ออะไรรถผม
ขี่ได้ไปถึงหน้าปั๊มปอท.
ก็มีวัยรุ่นสองคนนี้แหละครับ
ขี่มาปาดแต่ปาดหน้าไม่ได้ปาดฝางนะ

ใช่แล้วแล้วเขา เขาแซงไปเสร็จแล้วคนที่ซ้อนเขาหันหลังมาเขาหันหลังขับตาม
เขามองอะผมก็เลยถามว่ามองอะไรเหรอ

ตั้งกับตั้งคู่เสร็จแล้วสัญชาตญาณของคนผมก็ตั้งกับตั้งคู่
แล้วก็มีคันมาจอดประกบข้างเขาบอกมึงอะไรอะไรอะไร

ครับ แล้วไอ้คนนั้นที่ผมถามอะเดินย้อนกลับมาไอ้นั่นก็มึงอะไรอะไรก็ต่ำ ต่อยเลย อ่า
คนที่ประกบข้างต่อยก่อนค่ะยังไม่ทันนี่เลยคือใส่ก่อนเลย
แล้วพอผมสู้ใช่ไหมผมหันหลังกลับไป ก็หยิบมีดออกมาไอ้พวกที่ตามมาประมาณ เจ็ดกับสิบคนอะฟักมีดมา
ผมก็ยืนบวกอยู่สักพักหนึ่งพอผมสู้ไม่ไหวผมก็วิ่งตามริมถนน หกล้มคุกคานตามภาษาของผมครับ
พอล้มไปเสร็จผมว่าโดนลุมฟัน อย่างที่เห็นนะครับ ขา แขนหน้าอกหลัง มือ ปาก
คุณผู้ชมค่ะคือตอนที่คุณบอลเล่าแล้วเหมือนหน้าอมยิ้มไปเนี่ยคือก็ยังเจ็บอยู่อะนะ

คุณบอลเดี๋ยวเราขอถอยกลับไปก่อนนะคะ ตอนแรกที่มากันเนี่ยคุณบอลมากับภรรยาคือคุณวรีรัตน์นะคะ
แล้ว ที่เขาปาดคือเนื่องจากถนนมันเป็นสวนเลนใช่ไหมเขามาเลนเดียวกับเราเขาตามเรามาแล้วที่เขาปาดออกไปเขาปาดฉีกใช่ไหม

ไม่ใช่ปาดเพื่อไปหยุดคุณข้างหน้าแต่ปาดฉีกออกไปอีกเลน

แล้วคือยังยังรถเนี่ยยังวิ่งทั้งคู่แล้วคันข้างหน้าคุณเนี่ยคนซ้อนข้างหน้าคุณเนี่ยหันมา

ผมเขาหันหน้ามามองผมผมก็เลยถามว่ามองอะไร

ขออารมณ์วันนั้นหน่อยจำได้ไหมเราอะทำสีหน้าน้ำเสียงท่าทางยังไงตอนถามเขาอะคุณบอล

มาถามภรรยาหน่อยคือเชื่อว่าด้วยท่าทางภาษากายหรือเปล่า
ใช่ค่ะเพราะว่าข้างหน้าเขาเป็นคนกลวแบบนี้อยู่แล้ว

ไม่เคยรู้จักแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ

ไม่ใช่เด็กแถวบ้านเคยเห็นกันอ๋อเด็กผ่านกันไม่ไม่เคย

ไปพอหันหน้าคุณบอลถามปุ๊บเขาตอบไหมหรือว่าเขาจอดเลย ไม่ได้ตอบ เอาจอดจอดทำไมเราจอดนะคะคุณบอลทำไมเราไม่ จอดเลยจอดเลยครับเดินมา มาครับ
ไปอะ เพราะเขาไม่ได้ขวางเลนเราอยู่แล้วนี่
ไม่ใช่ก็เขาจอดเขาเดินลงมา

ใช่แล้วแล้วรถข้างหน้ามันก็ติดนะพี่
ถ้าเกิดผมขี่ไปแล้วถ้าเกิดเขา
รถมันติดติดกันด้วยในซอย
อ๋อเข้าใจคือรถมันติดติดกันด้วยไม่ใช่ขับไปโล่งนะ

เขาเบรกปุ๊บคุณบอลก็เบรกเบรกแล้ว

รถประกบพวกเขาประกบข้างเลยครับข้างซ้าย

ใช่ไหมขนาดคุณใช่ไหมคะเหลื่อมกันแบบนี้

เขาก็ต่ำผมก็สู้แล้วผมก็หันไปข้างหลังใช่ไหม
ตอนที่ผมเขาต่อยผมผมก็ห่างไว้สุดส่วนเขาอะ
ข้างหลังเขาหยิบมีดมายาวขนาดนี้ครับ

ก็น่าจะเป็นข้างข้างถนนนะคะ
ไปหยิบแถวนั้นแหละ ใช่ค่ะ เขาคือเพราะว่า สู้อะ
สู้กันไปสู้มาผมก็ขยับไปริมถนนนะพี่
อะไรได้เขาก็คว้าหมดเลย
คุณบอลตอนที่หันไปด้านหลังนะ
เท่าที่จำได้เอาคันก่อนมากี่คัน

ชัวร์

คันห้าหกคันนะครับเขาซ้อนคันละสองคนมั่งสามคนมั่ง

แล้วตอนที่เริ่มบวกกันคือมันมาจากการต่อยก่อนใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้ใช้มีดใช่ไหมใช่ครับแต่แต่มีดน่ะเห็นตอนคนข้างหลังควัก

ไม่ถามอะไรกันเลยเหรอ ไม่ถาม แค่ถามเฉย ไม่ถาม
เฮ้ยมึงอะไรเหรอเสร็จก็ใส่เลย
แล้วนัวกันอยู่นานไหมน่ะ ยัง ก็นานอยู่ค่ะ

ทั้งโต๊ะทั้งเก้าอี้คือเขาฟ้าอะไรได้เขาฟาดหมดเลย
กอะ หนีลืมครับวิ่งหนีไม่เป็นครับแต่หน้าอย่างผมไม่เคยหนีใครครับ ผมสู้จนเลือดหยดสุดท้าย เออใช่ใช่เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะกลับมาที่ประวัติคุณบอลเพราะว่าคนแถวนั้นแม้
ทั้งตำรวจสอนอพื้นที่ที่ทำคดีรู้จักคุณบอลดี ครับ
ใช่ไหมคะยืนบวกกันจนไม่ไหวแล้วเริ่มหนีเริ่มหนีโดนตาม

ตรงนี้ที่โดนเนี่ยโดนตั้งแต่แรกหรือโดนตอนที่ตามไปแล้วถึงโดน

เขาจะฟันหัวผมผมเอามือรับครับปัดอย่างนี้ครับ
เล็งหัวเลยเหรอ ค่ะ ครับไม่งั้นมือผมอยู่อย่างนี้เขาจะฟันมือผมยังไงอะ
ถ้าผมวิ่งไปอย่างนี้ถ้าผมไม่เอามืออย่างนี้ อ๋ออ๋อคุณบอลได้ได้ตะโกนถามไหมเฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนใครคือได้ถามได้ ไม่ทันได้ ไม่เลยค่ะจอดรถปุ๊บก็
เลย นานไหมตั้งแต่ตั้งแต่หมัดแรกที่ชกกันเนี่ยนะคะจนกระทั่งหยุด เกือบครึ่งชั่วโมงได้ค่ะ
ตรงนั้น เพราะหนูยืนตะโกนอย่างเดียวว่าให้เขาหนี แต่ผมไม่หนีอะ
แล้วก็พยายามที่จะโทรศัพท์บอกตำรวจนะคะให้เขามาตรงที่เกิดเหตุ คุณ จริงๆแถวนั้นมีรถ
มีรถแล้วก็มีคน สองข้าง ทาง ใช่ค่ะเต็มเลย ค่ะยืนมองกันเต็มเลย
มีใครตะโกนบ้างไหมบอกเฮ้ย ตำรวจ มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มี อะค่ะ ไม่มีอะค่ะ ก็คือยืนมองกันแล้วก็บางส่วนก็คือโทรศัพท์
แต่หนูก็ไม่รู้ว่าเขาโทรอะไรยังไงจนเขาหนีไปได้ประมาณเกือบห้าสิบเมตรค่ะ
เขาหลบไปในซอย แล้วพวกที่เขาตีพวกคู่กรณีอะค่ะเริ่มที่จะถอยหลังกลับ
หนูก็ไปเอารถแล้วก็ขี่ดูเขาถามทางข้างทางค่ะว่าเห็นแฟนหนูไหมว่าหลบอยู่ตรงไหน
จนหนูขี่ไปถึงตรงซอยที่เขาหลบเขาก็เดินออกมา
คุณวรีรัฐตอนที่ระหว่างที่คุณบอลโดนนี่คุณวรีรัฐอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงตรงกลางถนนตรงนั้นเลยค่ะ ค่ะอยู่กับรถ ก็อยู่กับรถ
แล้วมีใครหันมา พูดหรือจะ ทำร้าย บ้างไหมไม่มีค่ะไม่มี พูดอะไร เลยเพราะว่าหนูยืนอยู่กับ
แฟนของคนที่เริ่มเริ่มต่อยเขาคนแรกเลย อ๋อในกลุ่มมีผู้หญิงด้วย
คือมีผู้หญิงอะค่ะซ้อนมากับคนที่ต่อยคนแรก อ๋อ ซ้อนรถมาก็คือเขา
เขาคู่นึงหนูคู่นึง ประมาณ เนี้ยค่ะแล้วทางแฟนเขาก็ยืนอยู่กับหนู อืมอืมอืม
คือยืนมองทั้งกลุ่มมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเห็นแค่คนเดียว
ได้ทันได้ทันถามไม่ได้ถามไม่อะไรค่ะตอนนั้นคือหนูกดโทรศัพท์
โทรอย่างเดียวเลย พยายามให้ให้เขามาช่วยตรงนี้ให้รีบมาให้ไว อ่า
คือเท่ากับว่าที่คุณบอลโดนเนี่ยคือเขาจะเรียกว่าอะไรคือโดนจน
ผู้กระทำพอเองใช่ไหมหยุดเองเออหยุดเองหยุดเองใช่ไหม
เจอหาไม่เจอค่ะเขาก็เลยถึงไปตอนเขาจะไปอะ
คุณวรีรัฐได้ถามอะไร พี่เข้าใจกันผิดหรือเปล่า ไม่ได้ถาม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
ผมก็เลยบอกแฟนว่าอุ๋มจอดเถอะ กูนั่งไม่ไหวแล้วจะล้ม จะหล่นรถ เออเออ
ผมก็นั่งประมาณครึ่งชั่วโมงตำรวจตำรวจคนเขาก็มาดูผมเต็มเลยครับ
แล้วก็โทรเรียกรถมา คือประมาณครึ่งชั่วโมงรถมา อืม นั่งเลือดหลดหยดอยู่ตรงนั้นนะคะ อืม
เพราะว่าหนูพยายามจะโบกรถแล้วโบก แท็กซี่แล้วเขาก็ เขาก็ไม่ รับไม่อะไรตำรวจเป็นพยานได้เลยตำรวจก็อยู่
เขาบอกให้รอรอรถรอรถพยาบาลมารับ ตำรวจยังถามว่าใครทำมึงไอ้บอล
รู้จักเลยใช่ไหม รู้จักเลยใช่ไหม รู้จัก เพราะว่าป่าคนนี้เขารู้จักกับบอลดี
เขายกหนูยกมือไหว้เขาทุกคนนะคะพี่ในสอนอยกมือไหว้หมด
เพราะหนูขายของตรงนั้น กำลังจะบอกคุณผู้ชมค่ะคือว่าที่บอกว่าคุณบอลเนี่ย
ตำรวจในสอนอรู้จักดีเพราะว่าที่เราทำมาหากินคือข้างโรงพัก
ใช่แล้ว แล้วก็ที่สำคัญเอาต้องยอมรับว่าที่ผ่านมากลับตัว
เราบูเราบูขดงคดีเราเคยมีเพราะฉะนั้นตำรวจที่เราขายข้างโรงพัก
เขารู้จักบอลธงแก้วดี ใช่ไหม อ่าทีนี้เอาเรื่องเจ็บก่อน ใช่ ใช่ครับ
แล้วคือสรุปแล้วทั้งล่างเนี่ยโดนอะไรบ้างคะ มีด มีดหมดเลย
เป็นรอยมีดหมดเลยค่ะที่เป็นรอยเย็บนี่รอยมีดหมดเลย
ต่อยเตยอะไรโดนไหม ขาเขอเตะโทษนะคะที ไม่ทุกนงนะไม่รู้รู้สึกแต่มีดอย่างเดียว
หมายถึงว่ามันไม่มีรอยช้ำตรงไหนที่โดนกระทืบโดนต่อยโดนเตะซ้ำไม่มีมีรอยมีดทั้งนั้น
ครับผม ตรงนี้ตรงนี้คือโดนยังไงคะคุณบอล อืมโดนผมหน้าอันนี้อันนี้น่าจะโดนล้มไปแล้วแล้วฟันหน้า
ไม่ได้ถามหมอค่ะ อ่าแล้วมือนี้โดนอะไรบ้างคะเอ้ยไม่ใช่หมายถึงเป็นอะไรบ้าง
เอ็นขาสี่เส้นครับ แล้วกระดูกน่าจะจะหลุดอะครับ
เพราะว่ามันตรงข้อต่อต้องรอดูอีกทีนึง
ตอนนี้ใส่เหล็กอยู่ด้วยค่ะอ่าแล้วโดนตรงไหนอีก
นอกนั้นก็จะเป็นเริ่ม ข้างหลัง ข้างหลังสองข้าง
ข้างหลังสองข้างแล้วก็แล้วก็ตรงขาคืบหนึ่ง

ฟันไม่เข้าครับ ฟันไม่เข้า
หมอบอกว่ารักษาแล้วเหมือนเดิมไหม หมอบอกเลยเหรอตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ ไม่เหมือนเดิมครับ
หมอบอกเลยว่าไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิม
เขาเรียกอะไรกายภาพบริหารอะไรพอแผลประสานแล้วก็ ไม่เหมือนเดิม
ก็คือว่าเอ็นมันขาดไปแล้วมันจะทำให้เหมือนเดิมมันก็เป็นไปไม่ได้
มันต่อมันอะไรได้ไหม หนูไม่ทราบว่าต่อหรือเปล่า
เพราะว่ามันทิ้งช่วงนานมากค่ะจากสามโมงถึงสามทุ่ม
ทิ้งช่วงนานมากกว่า คือเขารอห้องผ่าตัดอะค่ะเขาบอกว่ารอหมอ ทำไมคุณทิ้งช่วงนานอะ
เดี๋ยวนะคะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นประมาณสักบ่ายสองครึ่งที่จรรย์สิบสาม ขี่ โดนสักประมาณครึ่งชั่วโมง
ก็ไปถึงโรงพยาบาลประมาณสามโมงประมาณสามโมงสามโมงครึ่งเนี่ยค่ะประมาณนี้

ใช่ค่ะก็มีแต่แค่คอยเปลี่ยนผ้าที่ซับไม่ให้เลื่อนอะไรเนี่ยค่ะ

ดูกล้องในโรงพยาบาลได้เลย

เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนนี่ก็นอนร้องอย่างเดียว
เอางี้ก่อนนะแค่เล่าเบื้องต้นก่อนนะ

คือเรื่องประวงประวัติเขานี่อีกเรื่องหนึ่งนะ

มันต้องหาให้ละเอียดเลยไหมว่า

หรือว่าทั้งกลุ่มถ้าจะโดนโดนด้วยกันหมดเลย

เท่าที่ผมดูเนี่ยนะครับจากวิเคราะห์
สถานการณ์ตำรวจจะต้องไปไล่กล้องดูก่อน

ไปไล่ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุ
มาด้วยกันกี่คัน นะครับ อ่า

คนที่อยู่บริเวณนั้นกี่คน

แต่กลับวิ่งไปกับเขาทุกที่เลย

คือมันอาจจะมีคนที่วิ่งไปด้วย
แต่ไม่ได้ฟันไม่ได้เตะไม่ได้ต่อย
วิ่งไปทำไมถ้าไม่ได้มีเจตนา

ถ้าจะไม่ได้ไปช่วยลุมทำไมวิ่งไปอย่างนี้

อย่างน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนคุยอยู่กับ

ยืนคุยอยู่อันนี้เขายืนอยู่เฉยแล้วเขาไม่ได้ทำอะไร
อันนี้อย่างนี้ชัดเจนว่าเขาไม่ได้มีเจตนา
จะไปร่วมทำร้าย นะครับ อืม

คือบาดแผลหรือแม้กระทั่งกล้องวงจรปิด

ครับอย่างนี้ก่อนฮะในส่วน
ของการตั้งข้อเก่าหาเนี่ยตำรวจเป็นคนตั้งข้อเก่าหา

ซึ่งจะนำไปสู่แล้วก็ดูอาวุธ

มันจะนำไปสู่เจตนาของ
คนร้ายว่ามีเจตนาทำร้ายเฉย
หรือมีเจตนาฆ่า ระยะ

อย่างสมมุติตะลุมบอลกันประมาณครึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะคุณบอล

มันจะหนักเบาว่าเอ๊ะทำไมมันกินเวลายาว

นะครับ เออจะบอกว่าจริงแล้วตรงนั้นเนี่ยไม่ไม่ใช่ที่เปลี่ยว
เป็นที่ชุมชนพยานเพียบเลย
กล้องวงจรปิดมีจับไว้ได้ไหมคะ
มีค่ะทางตำรวจบอกว่าไล่กล้องเจอหมดเลยรู้แล้วว่าใครบ้าง
โอ้เขาเก็บแล้วใช่ไหมตำรวจท่านเก็บแล้วใช่ไหมคะ

กำลังจะถามบอกว่ามันไม่ได้มีออกมาประกอบในข่าวเนื้อข่าว

เมื่อวานหนูไปเดินถามคนที่อยู่ที่เห็นนะคะ

คันซ้อนสองบ้างซ้อนสามบ้างนะคะ
ประมาณสิบกว่าคนสิบกว่าคนจนถึงตอนนี้เนี่ย

จะเรียกว่าคนแถวบ้านไหม

ค่ะแล้วหนูก็เลยถามว่าทำไมถึงขนาดทำขนาดเนี้ย
แค่สี่ห้าคนกับคนคนหนึ่งก็สู้ไม่ได้แล้ว
ทำไมต้องเอาอาวุธมีดลงถึงขนาดนี้เล่นกันถึงปางตาย
เขาก็บอกว่าเขาพยายามว่าลูกเขาแล้ว
ว่าทำไมถึงทำอย่างนี้แล้วก็มีพี่เขาที่เป็นธอมค่ะ
มาบอกว่าพี่ก็เข้าไปห้ามนะไม่งั้นก็จะโดนเยอะกว่านี้
อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเหรอคะพี่วันนั้น ค่ะอยู่ในเหตุการณ์

แต่ในเหตุการณ์หนูไม่เห็น ไม่เจอในเหตุการณ์ไม่ได้เจอกัน
ทุกคนมีมีดขนาดเดียวกันหมดเลยเหรอ
หมายถึงว่าทุกคนมีอาวุธครบมือมีมีดขนาดยาวอย่างนั้นทุกคนเลยเหรอ
ไปแวบเดียวว่าเป็นมีดหัวตัดยาวขนาดนี้
แวบเดียวนั้นแหละผมว่ากลับมาสาวต่อ

แล้วเท่าที่เรามองเห็นเนี่ยมันมีมากกว่าหนึ่งเล่มไหม
น่าจะมากกว่านะพี่
เพราะว่าคนสู้ผมไม่ได้มายืนเพ่งว่าใครจะมีอะไร
หมายถึงว่าตอนที่คุณเห็นคือเหมือนกับแบบทุกคนต่างคนต่างมีไหม
น่าผมว่าแบบ น่าจะเกินหนึ่งเล่มขึ้นไปอะค่ะ
เพราะว่าวันเกิดเหตุไม่มีใครมายืนเพ่งหรอก
ว่าใครจะถือไม้ใครจะถือมีดใครจะถืออะไรมั่ง

แล้วเท่าที่เราประเมินจากที่จำได้เนี่ย
ส่วนใหญ่แล้วอายุประมาณเท่าไหร่คะ คนที่ก่อเหตุ
ก็มันหลายหลายรุ่นนะครับ
แต่ทางทางคู่ คู่กรณีมาบอกแค่ว่ามีเนี่ย อ้วนก็มีครับตัวใหญ่
ลูกเขาโต้อยู่คนเดียวอายุยี่สิบห้าย่างยี่สิบหก

แต่ตัวมันเริ่มมันเริ่มตั้งนาน ตัวผมเลย แต่ตัวใหญ่ๆหมดเลย อืม ดูกล้องจร
เพราะว่าหนูยังไม่ได้ไปไล่ดูกล้องว่าเด็กคนไหนคนไหนบ้าง
เดี๋ยวค่ะมันรวมกันเกิดเหตุประมาณบ่าย
สองครึ่งเนี่ยกลางอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
ใส่ชุดใส่ชุดเครื่องแบบนักเรียนอะไรกันมาไหม

อยู่บ้านธรรมดาขาส้งขาสั้น ค่ะ

ตกลงแล้วว่าเท่าที่ได้คุยกันเนี่ยนะคะ
ไม่ได้ทางนู้นก็ยอมรับว่า

ไม่เคยค่ะทางเขาก็ยอมรับมา
คุณผู้ชมค่ะคือมันก็เหมือนจะเป็นเรื่องง่ายใช่ไหมคะ
แล้วคือที่จะบอกว่าที่เขาออกมาร้องสื่อนี้

แล้วประวงประวัติอะไรที่แบบเคยบู๊ขนาดไหนเนี่ย

แต่ที่สงสัยคือทำไมไม่เห็นมีคนเรียกผมไปสอบอย่างนี้ใช่ไหม

คุณผู้ชมที่ดูอยู่เวลาคุณบอลพูดแล้วมันดูกวนเนี่ย
คือส่วนหนึ่งคือบุคลิกนะไม่ปฏิเสธ
เพราะความบู้ที่มีมาแต่วัยลงวัยรุ่นนะคะ
แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งคือว่าคือแผลที่โดนทำให้การขยับริมฝีปาก
เปล่งเสียงมันไม่เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
คุณบอลเราไม่คุ้นหน้าเขาเขา
ทางเขาตอนที่มาเจรจาก็บอกว่าไม่ได้มีอะไรบาดหมางกับเรา
อ่าแล้ว แล้วได้คุยกันไหมคะว่าเอ๊ะแล้วที่มากันเป็นกลุ่ม

เขาบอกว่ากำลังจะไปตีกับเด็กอีกกลุ่มนึง
คนที่ทำผมไม่ได้มาไปมีแม่กับพี่สาวเขามา

โรงพักนอกนั้นไอ้คนที่ทำผมไม่มาเลย
แล้วที่เขายกพวกกันไปคือจริงเขาจะไป

เลยถึงมีอาวุธใช่ไหมใช่เลยถึงมีอาวุธใช่ไหม

ก็คือเรื่องชดเชยค่าเสียหายเป็นเงิน

ที่ทำร้ายเขา ใช่ไหมคะ ถูกครับ อันนี้จะเป็นจะเป็นในส่วนของบาดเจ็บสาหัส
หรือจะพยายามฆ่าอันนี้ต้องไปดูข้อมูลหลายส่วน
บอกว่าคดีแบบนี้เนี่ยสมมุตินะคะถ้าไกล่เกลี่ยชดเชยใช้เงินกันอย่างที่ ต้องการได้ครับ
คดีอาญาไม่ต้องแจ้งความไม่ดำเนินคดีได้ป่ะแบบนี้
ไม่ได้ครับคืออย่างนี้ก่อนในกระบวนการของตำรวจโดยทั่วไปเนี่ยนะครับ
ในบางส่วนเนี่ยเขาก็จะเรียก ให้ทั้งคู่กรณีเนี่ยมาคุยกันในตกลงกันในส่วนของคดีแพ่ง
แต่ในส่วนของคดีอาญาท่านก็ดำเนินคดีของท่านไปครับ

ให้ช่วยเอาเงินมาเยียวยาความเสียหายก่อน
อันนี้คือจุดประสงค์ที่ตำรวจเขาปณีประนอมกันก่อนนะครับ
ตั้งแต่เกิดเหตุใช่ไหมคะเกิดวันพุธแจ้งความวันพฤหัสบดีนะ

ก็วันที่ยี่สิบสี่ได้คุยค่ะแต่ว่าบอลไม่ได้มา

ก็สักประมาณครึ่งชั่วโมงได้ค่ะ

สรุปความได้ว่าที่ทำรู้สึกว่าเขาหน้าตากวน
ค่ะแล้วก็ถามว่าประมาณตะโกนถามว่ามองหน้าทำไมอะไรประมาณ
แต่ว่ามีเด็กมาเป็นพยานคนหนึ่งบอกว่า บอลตะโกนถามว่ามอง
แบบว่า พูดไม่พูดไม่เพราะใช่ไหม
แล้วผมก็หันหน้ามาบอกว่าผมจะจอดรถแล้วหันหน้าบอกว่าจะกลับบ้าน
แล้วหนูก็เลยบอกว่าไม่ได้พูดเลยนะคะว่ากลับบ้าน
จอดรถเสร็จก็คือต่างคนต่างจะเดินมา
ทางนู้นจอดปุ๊บนี่จอดปุ๊บก็ต่างคนต่างจะเดินมาหากันค่ะ
แต่ทางนี้ยังไม่ทันก้าวไปหาเขาเลย
แล้วก็มีรถมาประกบข้างแล้วก็ถามเฮ้ยมึงอะไรเหรอก็ใส่เลย
เด็กคนที่มานี่คือคนไหนในเรื่องนี้
เขาบอกว่าอยู่ในในที่เกิดเหตุด้วยเป็นพยาน

อยู่คันหลังใช่ไหมไม่ใช่คันที่ปาดตอนแรกใช่ไหมคะ

แต่คือแล้วเขาเป็นลูกของคุณแม่กับพี่สาวที่มาเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะแต่คนคนที่ทำคนที่เริ่มคนแรกเลยที่ประกบ
เป็นลูกของคนที่มาไก่เกลี่ย
คือตอนนี้คือออกมาไก่เกลี่ยแค่คนเดียว
คือจะบอกว่าน้องคนนี้เนี่ยคือมาด้วยเฉย
ค่ะแล้วก็บอกว่าคือทางคุณบอลพูดไม่พอ
พูดง่ายพูดแบบกวนกันอะใช่ไหมคะ
แล้วที่คุณแม่มาคุยตกลงว่าคุณแม่เสนอยังไงบ้าง
เขาก็ ไม่มีอย่างเดียวเลย
ตอนนั้นอย่าพึ่งตอนที่คุยกับผมก่อนตอนที่คุยกับผมก่อน
คือเขามาบอกว่าจะเอายังไงจะเรียกเท่าไหร่
หนูก็เลยบอกว่าตอนนี้หนูเรียกไม่ได้หรอกเพราะไม่รู้ว่าการรักษาจะเป็นยังไง

ค่ะไปคนเดียวบอลนอนอยู่โรงพยาบาล อ่า
ก็เลยบอกว่าตอนนี้คือเบื้องต้นถ้าพี่จะไอ้นี่หนูขอแค่ค่ารักษาพยาบาล
ที่ส่วนต่างที่จะต้องรักษาแล้วก็เวลาไปล้างแผลอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งคนกลางจะเอาเท่าไหร่จะเอาเท่าไหร่ประมาณเนี้ยคือ
จะให้หนูเสนอเงินอย่างเดียวเลยหนูบอกว่าหนูเสนอไม่ได้
ตอนที่คุยกันคุยกันที่โรงพัก แล้วมีตำรวจมานั่งคุยด้วยไหม คุยที่โรงพัก มีค่ะ ชุดสืบก็มีคนนึงแล้วก็ ร้อยเอ่อแล้วก็ร้อยเวรที่จะ
รับเรื่องอะค่ะ คือเวลาคุยกันเวลาเวลาสองฝั่ง เขาจะคุยกันจำเป็นต้องไปโรงพักไหมคะ ครับ ไม่จำเป็นครับไปที่ไหน
ก็ได้แต่ว่าเพื่อผมเข้าใจว่าคงจะอำนวยความสะดวกแหละตำรวจ
ไปโรงพักก็ดีแหละตำรวจ เพราะว่าอย่างนี้เวลาพอไปที่โรงพักแล้วเนี่ยนะครับเวลาเขาตกลงกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาก็จะบันทึกให้ใช่เพราะว่าอย่างวันนั้นตกลงกันไม่ได้เขาบันทึกให้
ได้มีการบันทึกมีบันทึกค่ะรอบที่สองวันที่บอลออกมา
แต่ว่ารอบแรกไม่ได้บันทึกอะไรคือหนูบอกว่าเรียกไม่ได้หรอกค่ะ
เพราะว่าต้องรอเจ้าตัวคนเจ็บเขาว่าเขาจะเอายังไง
หนูก็บอกว่าหนูยอมไม่ได้ยังไงต้องรอบอลออกมา
หนูตัดสินใจคนเดียวไม่ได้ คือ เขาก็จะพยายามที่จะให้หนูพูดย้ำ อืมแล้วก็
เพื่อจะให้หนูเรียกเงิน ประมาณเนี้ย อืม
แล้วที่หนุ่มคุยกับคุณบอลคือยังไงคะ?
ก็คือถามว่า ตกลงใจยอมไหมอะไรไหมก็เลยบอกก็ลองคุยดูก่อน ตกลงใจกันว่ายังไง
ว่าถ้ามันได้อย่างที่เราคุ้มที่เราจะต้องทำงานไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
ปรึกษารอบๆดูแล้ว ผมก็เลยเรียกยังไงอะคะ
ถามคนนู้นคนนี้ค่ะว่าแบบนี้มันจะต้องเรียกประมาณเท่าไหร่อะไรยังไง
ก็เลยคุยกันอย่างนี้ค่ะแล้วก็วันที่บอลออกโรงพยาบาลมา
เขาก็ไปเสียค่าไอ้ค่าส่วนต่างค่ะอยู่ที่หกพันกว่าค่ะ
แล้วก็ตอนเย็นทางร้อยเวรก็นัดมาคุย

แล้วตกลงว่าแล้วผมก็เรียกไป ห้าแสนเขาบอกว่าได้

ที่แรกบอกไม่มีก่อนไม่มีไม่มีอย่างเดียว

แสนคือที่เราเรียกที่เราเรียก
ที่เขาให้ขอผ่อนเดือนละหมื่น

แต่ถ้าเกิดจะเอาห้าแสนอะได้ผ่อนเดือนละ
อันนี้เขาพูดจริงจังหรือเปล่าคะ?
จริงจังค่ะมี เสียงบันทึกหมด เลย จริง จัง มีมี

เขาจะบอกไม่มีไม่มีไม่มีอย่างเดียว
เขาบอกว่าถ้าไม่เอาเงินห้าหมื่นตรงนี้

คือจะ จับไปเลยเขาจะหนี ก็ให้ออกหมายจับไปเลย

ค่าชดเชยกับคดีอาญามันไม่เกี่ยวนี่ที่ทนายเจมส์บอก อันนี้คือที่เขาไปเคลียร์คือเขาจะให้หนูจบเลยค่ะที่ศาลเตี้ย
ความแล้วได้ไหม มันไม่ได้ครับมันเป็นคดีอาญาแผ่นดิน
ยังไงตำรวจก็ต้องดำเนินกระบวน

ที่เคลียร์ไม่ใช่แบบนี้คือเขาขอให้หนูจบ
คือจะบอกว่าเพราะฉะนั้นทางฝั่งนู้นต้องทราบด้วย

ไม่ได้แล้วคือยังไงต้องแจ้งต่อให้ทางนี้ตกลงทีนี้ตอนที่คุยกันเนี่ยนะคะสรุปแล้วเขาบอกไหมว่าทั้งหมดมีกี่คนที่ลงมือคุณบอลวันนั้น

พอสิบกว่าคนเสร็จแล้วเราได้ถามต่อไหมว่าแต่ละคนเป็นใครยังไงมาจากไหนอายุเท่าไหร่
เขาแค่บอกแค่พวกสิบห้าสิบหกหมดมีลูกเขาโตอยู่คนเดียว
ที่บอกว่ายี่สิบห้า ยี่สิบหกใช่ไหม อ่าแล้วเขาบอกเอ๊ะเขาต้องไม่บอกคุณสิว่าทุกคนตอนนี้อยู่ไหนใช่ไหม แล้วคุณบอลถามเขาไหม ว่ายังไง ไปเข้าใจ อะไร กันผิด ไหมแล้วจะ มาจะ มาคุยกันไหมจะมาคุยกันต่อหน้าตำรวจไหม ค่ะ ไม่ได้บอกค่ะ ก็ไม่ได้ไม่ ได้ถามมา ไม่ได้ ถามครับคือ เขาไม่มา
เลยให้แม่ให้แม่ให้แม่คนที่อายุมากที่สุดมาเคลียร์อย่างเดียว แต่ละคน
ทางตำรวจได้เช็คไหมคะว่าแต่ละคนมีประวัติ ไม่ได้เช็คไม่ได้บอกอะไรเลยค่ะ ตำรวจไม่บอกอะไรผมเลย ทีนี้ดิฉันขอกลับ

อันนี้พูดกันภาษาชาวบ้านต่อหน้าคุณบอลเลยนะ
คือเราดูกวนใช่ไหม
ใช่ครับเมื่อก่อนผม เมื่อตอนปีห้าศูนย์

เออบู๊เหมือนกัน มี คดงคดีเคยมี มี ตำรวจ ครับ ผมมี คดี เดียวครับ

รู้จักดีว่าผมสุดยอดครับผมก็ชื่อผมก็ใช้ได้เหมือนกันเมื่อก่อนนี้
เดี๋ยวก่อนถ้าพี่ตัดกรณีที่ยังพูดไม่ถนัดออกไป
เราก็เป็นคนพูดจากวนเสียงกวนหน้ากวนใช่ไหม

แต่ถ้าคนที่รู้จักสนิทคือเป็นคนที่ไม่มีอะไร
ไม่แล้วจริงวันนั้นเราตั้งใจกวนเขาเปล่าคุณบอล
ไม่ได้กวนผมจะกวนทำไมล่ะผมถามจริงว่า
ใครจะไปกล้าระหว่างคนเยอะกว่ากับผมคนเดียว
ไม่ก็ตอนเขาหันมาเราไม่รู้ว่าเพื่อนเขาตามมาเยอะนี่ใช่ไหม

อืม คุณบอล เอ่อตำรวจเนี่ยจริงรู้จักคุณบอลดี
แล้วเราก็ทำมาหากินทำอะไร

ขายก็ตรงนั้นอะ ตรงโรงพักใช่ไหม
ข้างโรงพักเลย เออทำไม

ไม่ถามพี่ตำรวจแล้วว่าพี่ดีผมยังไงล่ะ

เบื้องต้นว่าเหตุการณ์เป็นอะไรยังไง
ก็คือไม่ได้มีการเซ็นอะไรเลยค่ะ

ไม่แต่ตำรวจเขาเก็บเขาเก็บหลักฐานไปหมดแล้วนี่

ก็ขอแค่ดูขอขอแค่ดูกล้องวงจรปิด
เพราะว่าทีแรกคือเบื้องต้นนี่คือรอรอบ

สองแล้วคราวนี้ คือทางนู้นก็ไม่โทรมาถามไม่ อ่า

เราได้ถามไหมคะว่าพี่จะเรียกผมไปสอบไหม

แต่ว่าคือบางทีอาจจะ
ตำรวจอาจจะเข้าใจว่ายังไม่สามารถให้ปากคำได้
อะไรเงี้ยก็ ระยะเวลามันก็ เจ็บไม่ไหวอย่างงี้
ประมาณระยะเวลาก็อาจจะห่างออกไป

ไม่ได้ครับมันต้องเล่าเหตุการณ์เป็นยังไง

แต่กล้องวงจรปิดถ้ามันชัดต้องต้องสอบเขาอีกเหรอ?
ต้องชี้หน้าผู้ต้องสงสัย

เราทำมาหากินก็ทำมาหากินอยู่ใกล้
แล้วแต่เขาเพราะว่าผมเป็นคนดีแล้ว

ทำไมตำรวจถึงเรียกคุณบอลสอบช้า

คนโตแล้วน่าจะคิดออกว่ามันเป็นเพราะอะไร
ฟันคนอื่นนี่ เรียบร้อย

ไม่ได้มีใครพูดแบบแซะเข้าหูใช่ไหม
ก็คือพอพอมีพอมีมาบ้างค่ะว่า แต่เออ
ว่าทางนู้นเขาเสียเงินให้ตำรวจนะแต่มึงไม่มีอะไรให้เขาหรอก
เขาจะมาช่วยมึงเหรอประมาณนี้ค่ะ
คนอื่น คนอื่น พูดนะ เบื้องต้นที่เขาพูดมาเพราะว่า มีเขามีผู้ใหญ่เรียกหนูไปคุย ไม่สา
ไม่เป็นไรเอาเท่าที่สบายใจที่จะบอก
เพราะว่าทางนู้นเขาก็มีเงินพอสมควร ไม่แต่
ก็อย่างที่บอกค่ะคือแบบคือมันคืออยากให้ยอมก็ยอมไม่ได้ถูกไหมทนายเจ
ไม่ได้ครับไม่ได้ คือในการชำระ เงินเพื่อบรรเทาความเสียหาย
มันเป็นเหตุให้ศาลเห็นใจว่าสำนึกผิดแล้ว
อะไรแล้วเพื่อที่จะลงโทษสถานเบาแค่นั้นเอง
ว่าสำนึกแล้วใช่ไหมยอมรับผิดแล้วแต่ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวว่าจะทำให้คดีอาญาระงับลงเป็นไปไม่ได้ครับ
ที่มาแล้วก็บอกว่าถ้าสมมุติไม่ได้จบตัวเลขไม่จบ
เนี่ยเด็กเขาอาจจะหนี ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้คุณบอลยังไม่ได้ถูกเรียกสอบ ทีนี้ในข่าวในข่าว
มันมีบอกด้วยบอกว่ามีเริ่มมีการขู่กันแล้วเหรอ?
ก็คือมีมามาแชร์ จากที่มามาแชร์ของหนูก่อนโพสต์เฟซครับ
ที่หนูแชร์รูปบอลเจ็บอะค่ะว่าให้ช่วยกันแชร์หน่อย
เขาก็ขึ้นเฟสเขามาปุ๊บแล้วก็ด่าข้างบน
เขาบอกไอ้เฮียนี่เจ็บน้อยเกินไป ลูกกะหรี่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ว่าเจ็บน้อยไปมึงต้องโดนมากกว่านี้ เมีย
แล้วก็ลงสุดท้ายว่าเมียมึงน่าจะโดนด้วย

แล้วก็เขียนข้างบนของเขา

ไม่ค่ะเขาแชร์จากของหนูไปเลย

เขาก็ลงภาพไว้ให้ด้วยค่ะว่ามีการข่มขู่

ว่าคือพยายามขุดนะคะว่า
เมื่อก่อนเขาเป็นยังไงอะไรยังไงหาว่าพวกหนูเป็นวิชาชีพ
เพื่อจะหาเรื่องเขาให้เจ็บแล้วเรียกเงิน
เพราะว่ากรณีครั้งหนึ่งบอลเคยโดนตีในบ้าน

เสร็จแล้วหาว่าหนูไปหาเรื่องเขา
บอกคนหาเรื่องจะเข้าไปโดนตีในบ้านได้ยังไง

ขนาดคนที่มีเรื่องกับผมเขายังยอมรับผิดเลย
เขายังไม่ได้ออกเป็นเขาคือน้องชายของน้ำแม่ผม
เขาต้องยอมรับผิด เขาก็ไม่มาเอ่ยชื่อแม่นะ ค่ะเขาก็
แต่ผมงงตรงที่ว่าไอ้คนที่บอกเนี่ย
หาว่าพวกหนู มันเป็นอะไรกับมันเป็นอะไรกับพวกผม

ว่าหนูเป็นวิชาชีพเนี่ยให้เขา ตีเสร็จแล้วก็เรียกเงิน เดี๋ยวเดี๋ยว
เรื่องนี้มันไม่มันไม่ต้องขยายวงไปไหนแล้วนะ

ไม่เข้าใจว่าเขาจะขุดมาทำไมคะ
เขาบอกว่าขุดมาเพื่อให้นักข่าวรู้ว่าบอลเป็นแบบนี้แบบนี้นะ
เป็นมิจฉาชีพเพื่อไป หาเรื่องให้เขาตีแล้ว ก็เรียกเงิน ไม่แต่ว่าแต่ ว่า แต่ ว่าคุณบอล เขาก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าเมื่อก่อนผมก็ใช้ย่อยมันไม่ได้ปฏิเสธ
เพราะว่าคนเราเกิดมาไม่เคยไม่มีใครทำผิดนอกจากพุทธรูปอ่า

เป็นแค่พี่นักข่าวเมื่อวานที่ไปหาหนูแล้วแถวบ้านแถวบ้านมีใคร
มาวนเวียนแปลกๆไหมคะ ไม่มีมีใครพยายามติดต่อผ่านใครมา มี inbox มาใน เฟซบุ๊กเราไม่มี ไม่มี ไม่มี ไม่มี ก็มี ไม่มีก็มีแต่มา มีดึงหน้าคนสองคนครับ มีแค่มาเม้นในเฟซในอะไรอย่างเงี้ย ดึงหน้าดึงหน้าจากที่เคยยิ้มก็มาดึงหน้า ประมาณนี้แค่นั้นเองเหมือนเหมือนแนะนำให้หนูไกล่เกลี่ยแล้วหนู
ท่านก็บอกว่าอย่างที่ทั้งสองท่านทราบคือหลักฐานอะไรเนี่ยมีอยู่แล้วแหละนะ

เดี๋ยวก็ในส่วนของเรื่องไกล่เกลี่ยกันเรื่องเรื่องเงินก็คือจริงคุยกันเองได้แต่

ที่โรงพักด้วยซ้ำนะคะแต่คดีอาญาเนี่ยยัง
ไปเดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาลองมุมกลับนะคะคือเขาไม่ได้ปฏิเสธหรอกว่ามีคดีก็ไม่ได้จะบอกว่าโอ๊ยเนี่ยไม่ควรจะโดนไม่ใช่แต่ว่าลักษณะการเรียกค่าเสียหายมันมีผลเพราะว่า ต้อง
ดูแลน้องอีกสี่คนไม่ใช่น้องลูกอีกสี่คนแล้วก็คุณแม่ ซึ่งคุณแม่เนี่ยสำคัญมากคุณแม่
คุณแม่ยังไม่เห็นเลยใช่ไหมว่าลูกชายขนาดไหน
เห็นค่ะแต่คิดว่าแค่เป็นแผลแล้วพัน
ผมบอกเขาว่าเจ็บนิดเดียว

ไม่ได้บอกว่ามือจะ กลับมาไม่ได้เหมือนเดิมครับผม

คุณผู้ชมคะคดีนี้เอาว่ากันแบบตรงไปตรงมานะคะ
คือดูข้างนอกคุณบอลก็โดนจริงนะมีแผลจริง
แต่ว่า รูปลักษณ์ภายนอกคุณมันดูไม่น่าเห็นใจอะ

ก็เมื่อก่อนมันไม่มีใครพูดให้ตรงต่อหน้าผมหรอก
เออ จริงจริงใครจะมาพูด

แม่ ในในข่าวเนี่ยบอกคุณแม่ตาบอดยังไงคะ
ตาบอดข้างหนึ่งเป็นต้อเป็นต้อหินครับ เพิ่งจะ

นานแล้วค่ะเขาไม่บอก
แล้วก็อีกข้างหนึ่งใส่เลนเป็นต้อกระจก

เก็บของเก่าแม่ยังแข็งแรงไหม

เขายึดติดกับตรงนั้นนะครับเพราะว่าแฟนพ่อเลี้ยงผมตายตรงนั้น

ผมบอกให้เทศกิจมาไล่เทศกิจบอก

คือแม่สมัครใจอยู่ตรงนั้น
พยายามติดต่อทุกทางแล้วเพื่อจะให้เขาเข้าบ้าน
แล้วแม่รู้ว่าลูกเป็นแค่ไหน

เขาเสียเขาเสียใจเยอะ

คุณบอลเป็นลูกคนสุดท้องของแม่ ใช่แล้ว

มาเป็นพ่อค้าขายไก่ย่างได้ไงณปัจจุบัน

เพราะว่าหนึ่งถ้าจะคิดนะคะ

ก็เดินขึ้นไปถามบนโรงพักคนกันเองทั้งนั้น

ไม่คิดว่าจะแบบมีคนเข้า มาเ ห็ นใจอะไรประมาณนี้ค่ะไม่คิดว่า อืม ไม่คิดว่าจะ
เห็นใจขนาดคนอื่นยังเห็นใจ

ไม่ได้คิดจะไปขอไม่เคยคิดจะไปอะไรกับ

ค่ะทั้งที่คนที่ไม่รู้จักเราในเฟส

กับคนที่รู้จักเราที่เราไปแจ้ง
เขายังไม่เคยคิดจะโทรมาถามเราเลย
เขายังไม่คิดที่จะดำเนินคดีให้เราเลย
เขาก็คิดได้น่าจะละอายใจ

ก็มาก็ ใจจริงก็กลัวค่ะพี่

นี่ไม่ใช่การท้าทาย ครับผม

แต่คือแบบเมื่อภัยมา ก็ต้องสู้ต้องรับสภาพให้ได้อะพี่
เมื่อเมื่อเราเผชิญแล้ว คือตอนนี้สิ่งที่ต้องการที่สุดคืออะไร?
คืออยากให้เดินดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยครับ
อืมทนายเจมส์ค่ะมัน ครับ
ดิฉันว่ามันไม่มันไม่น่าจะเป็นข่าวด้วยซ้ำ
เพราะตอนเราโทรหาตำรวจตำรวจก็บอกได้กล้องอะไรหมดทุกอย่างแล้วเรียบร้อยอะ
คือบางทีการรวบรวมพยาหลักฐานของตำรวจเขาเนี่ย

เนื่องจากว่าเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนี
ก็เป็นไปได้เขาก็เลยรวบรวมแบบเงียบอะไรอย่างนี้
แต่นิดนึงคือโดยระเบียบของตำรวจเนี่ย
คุณจะต้องรายงานความคืบหน้าให้ผู้เสียหายเขาทราบ
อันนี้ระเบียบ คือเขามีสิทธิ์ถามใช่ไหมคะหรือ

ตำรวจมีหน้าที่ในการรายงานความคืบหน้าให้ผู้เสียหายเขาทราบ
ไม่ต้องไปทวงก็ได้ใช่ไหม ไม่จำเป็นเลยครับ
เอางี้ ดิฉันเอาคดีนี้ออกไปก่อน

สมมุติเกิดเหตุทำร้ายร่างกายกัน

มันเคยมีไหมคดีอื่นเคยมีไหม
ที่ไม่ดำเนินคดีไม่แจ้งความไม่มีประวัติ

เอ่อเคยมีครับเคยมีครับ
อันนี้แต่ว่าก็แล้วแต่ว่าเขาจะทำในรูปแบบไหน

เพราะได้ยินมา เออ ครับ

ถ้ามันจะมีคนช่วยการบิดพิ้วจริงมันมี
ครับ เออแต่คือมันผิดกฎหมายถูกไหมคะ
ก็อืมก็ผิดกฎหมายครับ เออ
คือเราไม่ได้พูดถึงคดีนี้นะแต่จะบอกว่า
เอาจริงถ้าเราพูดกันแบบไม่ไร้เดียงสาเลยเนี่ย

คืออย่างสวยสุดก็จะแบบ รวบรวมพยานหลักฐานแล้ว
ไม่พอฟ้องอะไรอย่างนี้ก็ไปอย่างรูปแบบนั้น
ซึ่งสุดท้ายแล้วสองสองท่านคือกลัวมันจะออกลูกนั้นใช่ไหม

แต่ก็ยังไม่มีใครเคยมาพูดแบบนี้ใช่ไหม
ให้มันจบกันไปดีกว่ายังไม่มีใครมาพูด

ตกลงถ้าเราให้สื่อมวลชนช่วย

ก็รู้สึกรู้สึกว่า

ส่วนไม่ปฏิเสธว่าเคยบู๊
ไม่ปฏิเสธว่าหน้าตาเรากวนเหลือเกิน

แต่ว่ามันคนละเรื่องกับคดีที่เกิดขึ้นนะคะ

เดี๋ยวแม่มารู้ทีหลังเพราะเป็นข่าวแล้วนะ

ยินดีครับ สวัสดีครับ ค่ะ ขอบคุณครับ

คุณเขมสอนและคุณภาคภูมิรออยู่แล้วนะคะ